หลังจากลุ้นเชียร์วอเล็กบอลเสร็จนะครับติดตามฟุตซอลลีกทางไทยรัฐทีวีแล้ว
อีกหนึ่งรายการสำคัญนะครับในช่วงเดือนมิถุนายนนี้
สาม กับ ห้า มิถุนายนนะครับฟุตบอลชิงถ้วยพระทานคิงส์คัพนะครับ
ซึ่งเป็นนักเตะของบางกอกกราสกับการติดทีมชาติชุดใหญ่เป็นครั้งแรกครับ
ไพรส์เลยนะครับหลังจากก่อนหน้านี้นั้นก็เกือบจะติดในชุด
ลิมปิกแต่ว่าสุดท้ายนั้นเขาก็พลาดโอกาสไปนะครับข้ามมาติดชุดใหญ่เลยนะครับ
เทคนิคในวัย ยี่สิบสอง ปีโชว์ผลงานยิงไป สาม ประตูให้กับบางกอกกลาส
แล้วก็มีชื่อเป็นหนึ่งในยี่สิบสามคนในการลุยศึกคิงส์ครับทีมชาติไทย
ครั้งที่สี่สิบสี่นะครับวันที่สามกับห้ามิถุนายน
อดีตนักฟุตซอลทีมการท่าเรือก็บอกนะครับตัวเองแล้วก็ครอบครัวนั้นดีใจมาก
เพราะว่าเป็นการติดทีมชาติครั้งแรกตั้งแต่เริ่มเล่นให้กับบางกอกกราสเมื่อสามปีที่แล้ว
อีกทั้งศึกคิงส์ครับถือว่าเป็นรายการที่นักฟุตบอลไทยทุกคนอยากจะเล่น
เพราะว่ารุ่นพี่หรือว่านักเตะระดับตำนานทั้งไทยและต่างชาติเคยผ่านเวทีนี้มาแล้วทั้งสิ้นครับ
มันก็มันดีใจมากเลยครับ ไม่รู้จะพูดยังไงมันมันดีใจมาก
มันจะใช่แต่ผมก็ยังไม่มั่นใจ แล้วก็เมื่อวานก่อนซ้อม เขาก็ประกาศ
ก็ติดแม่ก็เอาลงในไลน์กลุ่มกลุ่มครอบครัวครับ
ก็ทุกคนก็รู้ก็ดีใจกันหมดครับผมก็เคยแต่ดูนะครับรายการคิงครับ
ยังไม่เคยได้เล่นก็ไม่คิดว่าจะได้เล่นก็ได้เล่นก็ต้องทำให้ดีที่สุด
แบบให้มันได้ติดเรื่อยครับ ให้อยู่ในแผนทีมชาติ
ติดตามลีลาของบดินผาลาแล้วก็นักเตะหลายคนได้นะครับ
เขาบอกว่าเปรียบเทียบก็คือดีมาเรียเมืองไทย
กระชากจะเป็นอย่างไรเมื่อเจอกับทีมจากตะวันออกกลางทั้งหลายนะครับ
โปรแกรมในการแข่งขันสองวันวันที่สามมิถุนายนนะครับ
ผู้ชนะจะเข้าไปตัดสินแชมป์กันในวันที่ห้ามิถุนายน
ซึ่งไทยรัฐทีวีนั้นจะถ่ายละสดให้ชมทั้งสี่นัดนะครับ
ก็ขอเชิญชวนแฟนบอลชาวไทยร่วมกัน
ส่งกำลังใจให้กับทีมชาติไทยคว้าแชมป์ในบ้านของตัวเองให้ได้

แชมป์เพื่อพ่อผ่านทางเฟซบุ๊คทวิตเตอร์และอินสตาแกรมนะครับ

ครั้งที่สี่สิบสี่ในวันที่สามและห้ามิถุนายน
ไม่ว่าจะเล่นในนัดแรกหรือว่านัดที่สองนั้นมีความสำคัญทั้งสองนัดนะครับ
โปรแกรมวันเสาร์นี้คู่แรก สี่โมงห้านาทีนะครับสมุทรสาครเจอกับการท่าเรือคู่นี้
ถ่ายละสดผ่านทางไทยรัฐทีวีนะครับการเจอกันของทีมอันดับสามและอันดับสี่ในปีที่แล้ว
ขณะที่หกโมงห้านาทีนะครับหนึ่งคู่สุราธานีเจอกับมหาวิทยาลัยเกษมบัณฑิต
แปดนาฬิกาสิบห้านาทีครับมภาคขอนแก่นเจอกับบางกอกซิตี้